ติดตามอีกหนึ่งคดีความเกี่ยวกับเรื่องร้านทำเล็บของสาวในวงการบันเทิง
ที่เขาร่วมหุ้นลงขันกันนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบกันไปว่ามีดราม่าผ่านโซเชียล

หางเลขต้องมาเอี่ยวกับคดีความฟ้องร้องเรื่องร้านทำเล็บ
ระหว่างนักแสดงสาวดิวอริสลาและซีแนม

มีหุ้นกับเขาด้วยคือหนูนาเนี่ยนะเป็นหุ้นเล็ก
แล้วเจ้าตัวก็ขอออกมาเคลียร์นะคะว่าตัวเองเนี่ย
เป็นแค่หุ้นเล็กและวันที่สิบกันยาที่จะถึงนี้
สารนัดไกล่เกลี่ยก็ยังต้องรอดูอยู่ว่าจะต้องไปด้วยหรือเปล่า
ล่าสุดยังไม่ได้คุยกับพี่ดิวค่ะที่นัดไกล่เกลี่ยล่าสุดใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้คุยกันจริงจะต้องคุยแล้วล่ะแต่ว่า
หนูยุ่งใช่ค่ะ คือจริงก็ไม่อยากให้เป็นแบ่งอะไรแบบนี้เนาะ
เพราะว่าจากใจก็ไม่อยากให้มีเรื่องอะไรเรื่องราวกันใหญ่โตอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เราก็เราก็ด้วยความที่เราก็รู้จักทางพี่ดิวเพราะพี่ดิวเป็นคนชวนเข้ามา
เวลาเราอัปเดตเปเปอร์เรื่องต่างเรื่องทางกฎหมายเรื่องทุกอย่างนี้ค่ะ

ยังไม่ได้ค่ะแต่ว่าเราเห็นเห็นแบบเห็นตัวเลขอยู่ว่าแบบ
มันอย่างนี้ที่แบบเพราะอะไรเหตุผลอะไรอย่างนี้ค่ะทุกอย่างค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องงานหนูนายืนยันนะคะว่าไม่ย้ายค่าย
แต่ที่เห็นแวบไปแวบมาหลายค่ายหลายสังกัดเป็นเพราะว่า
ซึ่งก็รวมไปถึงงานละครเวทีต่างวิกอย่างบุภาราตี
แต่จะประกบกับใครนั้นไปฟังเจ้าตัวกันเลยจ้า

จะได้ร่วมงานกับพี่แดนถือว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ตื่นเต้นเพราะว่าพี่แดนเขาเป็นคนมีแบบ
เวลาเขาเล่นละครเขามีเสน่ห์มากอยู่แล้ว

จ้าถึงแม้ว่าคู่ในละครเวทีเนี่ยจะเป็นพี่แดง
แต่คู่ในชีวิตจริงของหนูนาหนึ่งธิดา
คือพี่จูเนียคนดีคนเดิมเท่านั้นนะคะ
ตายแล้วแต่ว่าหนูนาเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมาก
เราเห็นหนูนาอยู่ในวงการมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็ทั้งร้องเพลงได้ทั้งเล่นละครดี
ผลงานแบบละครเวทีเนี่ยเธอก็เหมาไปเยอะนะ

ก็ติดตามผลงานละครเวทีเรื่องล่าสุด

น่าสนใจเรื่องนี้บอกเลยน่าสนใจจริงนะคะ